คุณผู้ชมคะก็เป็นเวลากว่าสามเดือนแล้วนะคะ
ที่ตลกรุ่นใหญ่ค่ะอย่างพ่อดมชวนชื่นนะคะได้จากเราไปค่ะ
โดยเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะครอบครัวตลกชวนชื่นค่ะ
นำโดยลูกชายคนโตพี่จิ้มชวนชื่น
พร้อมด้วยพี่น้องร่วมทำบุญค่ะแล้วก็เก็บอัฐิพ่อดม
ที่วัดโพบันลังตำบลคุ้งพยอมอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีค่ะ
โดยบรรยากาศค่ะเป็นไปอย่างอบอุ่นเลย
ลูกหลานพร้อมใจกันแต่งชุดโทนสีชมพูซึ่งเป็นสีโปรดของพ่อดมค่ะ
โดยมีการทำบุญถวายเพลงพระ
แล้วก็นำอัฐิพ่อดมไปเก็บไว้ในเจดีทรงพุ่มแหลมฐานสีชมพูค่ะ
ลูกหลานนั้นตั้งใจออกแบบเพื่อพ่อดมโดยเฉพาะเลยค่ะ
นอกจากนี้นะคะยังมีการเล่นมหรสพพอหอมปากหอมคอด้วย
ก็ตามสไตล์บ้านนี้เนาะโดยจิ้มชวนชื่นค่ะ

ว่าหลังจากเตรียมงานเกือบอาทิตย์น่ะ
วันนี้รู้สึกมีความสุขที่ได้ทำให้พ่ออย่างเต็มที่
เชื่อว่าพ่อมองลงมาจากฟ้าก็คงมีความสุขมากเช่นกัน
ส่วนเจดีนี้ค่ะก็อยากสร้างเอาไว้ให้ลูกหลาน
ลึกถึงความน่ารักอารมณ์ดีของพ่อตลอดไปค่ะ
อ่าจะสังเกตเห็นนะคะก็จะเป็นทรงแปลกๆนะคะในการเก็บอัฐิค่ะ
แต่ว่าอันนั้นเป็นจำลองมาจากสถานที่ท่องเที่ยวที่พ่อดมชอบนั่นเองเนาะ